ในวันนี้เดินทางมาถึงเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อย
นะครับ คือเดือนธันวาคมครับ

ที่ถูกรวบรวมและคัดเลือกโดยกองบรรณาธิการไทยรัฐทีวีนั้น
เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์สะเทือนวงการศรีกากีครับ
เมื่ออดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค แปด
และหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญานะครับ
พลตำรวจตรีปวีนพงศิริน

ข่มขู่และแทรกแทรงการทำงาน
ขณะปฏิบัติหน้าที่สืบสวนสอบสวนคดีค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญา รวมทั้งต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศที่ออสเตรเลีย เนื่องจากเหตุผลคือต้องการความปลอดภัยในชีวิต หลังจากถูกคำสั่ง
ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ การออกมาเปิดเผยข้อมูลข่าวสารในครั้งนี้
ถือว่าเป็นการสร้างแรงสันสะเทือน
และกระทบต่อภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ทำงานอย่างทุ่มเท มาเป็นระยะเวลายาวนาน
เพื่อแก้ปัญหาสำคัญของประเทศชาติ
ขอขอบพระคุณอีกครั้งครับ
และขอเป็นกำลังใจให้ทีมทำงานทำงานต่อไปให้สำเร็จครับ
เป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในช่วงต้นเดือนธันวาคม
เมื่อสื่อต่างประเทศเสนอข่าวพลตำรวจตรีปวีนพงศิริน
อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
ตัดสินใจยื่นเรื่องขอลีภัยกับรัฐบาลออสเตรเลีย
หลังจากการลาออกจากราชการ
จากกรณีถูกโยกย้ายไปเป็นรองผู้บัญชาการ
ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนใต้หรือสชต.
สำหรับเหตุผลนั้นเกิดจากความไม่มั่นใจในความปลอดภัย
หากต้องลงไปปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ว่าอาจจะมีแผนการล้างแค้นจากกลุ่มผู้มีอิทธิพลและคนมีสี
จากการที่เคยทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคณะพนักงาน
สอบสวนคดีค้ามนุษย์โรฮิงญาอย่างจริงจัง
ตั้งแต่ในช่วงเดือนพฤษภาคมจนเป็นข่าวอื้อเฉาไปทั่วโลก
ผลงานของพลตำรวจตรีปวีนถือว่าเข้าตาเป็นอย่างมาก
สามารถสะสางคดีที่มีการพบศพชาวโรฮิงญาจำนวนมาก
ในค่ายกักกันบนเทือกเขาแก้ว ตำบลปาดังเบซา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา
จนมาถึงการออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีนี้ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ราย
และจับกลุ่มตัวได้ เก้าสิบเอ็ด ราย
โดยผู้ต้องหาส่วนใหญ่เป็นถึงนักการเมืองท้องถิ่น
และนักธุรกิจใหญ่ในพื้นที่จังหวัดระนอง พัทลุง สตูล และสงขลา
รวมถึงนายตำรวจและทหารอีกจำนวนมาก
จุดนี้เองอาจสร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มบุคคลที่เสียผลประโยชน์ก็เป็นได้
ข่าวการยื่นเรื่องลิภัยของพลตำรวจตรีปวีนนั้น
ย่อมสร้างความไม่เห็นด้วยให้กับคนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นอย่างมาก
เนื่องจากก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้เคยออกมาพูดถึงเรื่องการโยกย้ายของพลตำรวจตรีปวีณว่า
การจะมาอ้างเรื่องปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยง
เพราะเคยทำคดีค้ามนุษย์โรฮิงญาในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น
คงไม่สามารถอ้างได้ เพราะการปรับย้ายถือเป็นเรื่องธรรมดา

ตัดสินใจลาออกทันที พร้อมออกมาให้ข่าวในเชิงถูกข่มขู่
และแทรกแทรงการทำงานในคดีค้ามนุษย์โรฮิงญา
ประเด็นหลักคงหนีไม่พ้นการโจมตีการทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่มีการปรับโผโยกย้ายอย่างไม่เป็นธรรม
ขณะที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกมาตำหนิการให้สัมภาษณ์
ของพลตำรวจตรีปวีนกับสื่อต่างชาติ
กรณีขอลีภัยจากการถูกคุกคามของกลุ่มผู้มีอิทธิพลคดีโรฮิงญาในประเทศไทย
อาจส่งผลเสียเป็นวงกว้างในความน่าเชื่อถือของประเทศไทยกับต่างชาติ
และการแก้ปัญหาเรื่องค้ามนุษย์
และทั้งหมดนี้กองบรรณาธิการไทยรัฐทีวี
จึงบันทึกไว้ในบันทึกไทยเดือนธันวาคมปี สองพัน